ที่เกิดขึ้นโอ้โหที่ปัตตานี
คือทารกกำลังพึ่งแดงคลอดออกมาได้ไม่นาน
คนเอาไปทิ้งฮะเอาไปทิ้งมดกัด

มันเข้าไปตามปากเข้าไปตามจมูกคน

ฮะ ค่ะ Sah, kaki sah tak cuci lagi sah sah. Laruh laruh. Gapo?
เป็นห่วงน้องน้องเป็นอะไรมากไหมพี่
โอ้โหคือตอนแรกเนี่ยไม่ดีเลยปุ้ย
แต่เขาช่วยกันช่วยกันจนน้องปลอดภัย
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนรูสมีแล

ล้างตัวให้ทาเล็กทารกตัวนี้ตัวยังแดงอยู่เลยเห็นไหม

ถูกทิ้งไว้ในถุงดำข้างทาง
ที่เห็นชาวบ้านเอานิ้วล้วงเข้ามาในปากเด็ก

มดมันเข้าปากโอ้เรายังรำคาญเลย

เนื่องจากตอนไปเจอเด็กนะครับมดกัดอยู่เต็มตัวเลย

นายฟิตรีสตาปอนะครับคนที่ไปช่วยเด็กเนี่ย
เล่าบอกว่าตอนนั้นพ่อของเขาคือนายมาฮะสันสปาปอเนี่ยนะฮะ
คือเอาน้ำไปให้วัวนะครับแล้วปรากฏว่าเด็กร้องจากไหน
ก็เลยเรียกให้เข้าไปดูปรากฏว่าตกใจครับ
ทารกแรกเกิดครับอยู่ในถุงดำมดเต็มตัวอย่างที่ผมเล่าไป
แล้วมดกำลังกัดเลยในถุงดำมีผ้าขาวเปื้อนเลือด
มีสายสดือยาวสิบห้าเซนติเมตรอยู่ด้วยฮะ
จึงนำเด็กเนี่ยนะฮะมาให้แม่ค้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในระแวกนั้นเนี่ย

แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับรีบส่งโรงพยาบาลเลยฮะ
น้องอยู่ในถุงดำแล้วก็มีผ้าขาวเปื้อนเลือดอยู่
ห่อน้องอยู่อะแล้วก็น้องร้องร้องไห้โวยวายแบบโคตรทรมานอะ
ตอนนั้นเด็กอยู่คือมดกัดเต็มตัวเลยทั้งหูทั้งจมูกอะไร
เข้าเข้าปากหมดเลยตกใจครับผมสงสารน้องมากเลย
บอกเหมือนคือแบบเกือบร้องไห้แล้วอะ
เพราะว่าน้องแบบร้องแบบทรมานมากเลย
ก็เลยแบบช่วยได้ที่ช่วยก็อาบน้ำน้องไปก่อนอะ
ตำรวจสพเมืองปัตตานีก็ให้ข้อมูลที่ทำให้น้องปุ้ย
แล้วก็คุณผู้ชมสบายใจน้องปลอดภัยแล้วฮะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานี
ชุดสืบสวนจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าว
รวมถึงตรวจสอบข้อมูลการตั้งคันจากสถานพยาบาลแถวนั้น